ก็ดังอยู่ในโลกออนไลน์ของลำพูน
บอกว่ามาแสดงความบริสุทธิ์

โดยมีการนำคลิปนี้ไปแชร์ในโลกออนไลน
บอกว่าเป็นการเตือนภัยให้ระวัง
มาไล่แจกขนมนักเรียนหลังเลิกเรียน

พอดีมีชาวบ้านเห็นเลยรีบทักบอก

แล้วรถคันนั้นก็รีบขับไปครับ

มาดูนางโสระยาพันวันนะครับ

ชุดสังกฐานเนี่ยลูกบอกว่ามีชายหญิงอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเอามาให้
สงสัย ก็เลยไปถามชาวบ้านนะครับว่านะฮะมีชายหญิงแปลกหน้า
เป็นคนเอาขนมเอาชุดสังกฐานมาแจกเด็ก
ยิ่งเกิดความสงสัยเข้าไปใหญ่กลัวว่าเอ้าเป็นแก๊งรักเด็กหรือเปล่า
ด้วยความไม่สบายใจนะครับไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ลี
แล้วต่อมาก็มีคนเอาเรื่องนี้ไปโพสต์เตือนภัยบนโลกออนไลน์
แต่ปรากฏว่าหลังจากคลิปวงจรปิดนะฮะถูกแชร์ออกไป
นางสาวสิริขวัญวงต่อมอายุยี่สิบเอ็ดปีเธอเป็นชาวอำเภอเสริมงาม
จังหวัดลำปางครับมากับสามีเลยมาแสดงตัวผมเองดิฉันเองค่ะ
เป็นคนในคลิปขับรถกระบะมาก็จริงมาแสดงความบริสุทธิ์กับตำรวจสพลีครับ
ทั้งคู่ยังได้พบกับนายนัทพรกับนางโสระยาที่มาลงบันทึกประจำวัน
เลยอธิบายเลยได้โอกาสอธิบายเลยบอกว่าพวกเขาเนี่ยค้าขายนะ
รับซื้อเศษเทียนตามวัดต่างๆแต่ด้วยนิสัยส่วนตัวเป็นคนรักเด็ก
มักจะเอาขนมไปแจกเด็กไปแจกผู้สูงอายุ
แจกคนพิการอยู่เป็นประจำ
ซึ่งตอนที่มาซื้อเทียนในหมู่บ้านเนี่ยก็ไปถามทางไปวัดจากเด็กไง
ตอนนั้นมีเด็กอยู่ประมาณสักยี่สิบคนได้
เธอบอกว่าเด็กยกมือไหว้พูดกับเธอกับสามีพูดจาสุภาพอ่อนน้อมนะครับ
ก็เลยรู้สึกเอ็นดูบอกเธอเธอไปซื้อขนมมาแจกเด็กสิ
สามีก็เลยไปที่ร้านค้าไปซื้อขนมมาแจกเด็ก
ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่แจกครูก็อยู่ด้วยนะ
ลองฟังเสียงเขาเล่าหน่อยฮะ

เจ้าแม่เป็นคนเป็นคนแจ้งคนเฒ่าคนเดินข้างทางเก็บขยะคนบ้ากะจางดึงเอาเฮือค่ะ คนได้ก็เอาเฮือค่ะ เราสังฆทานเราทำไมต้องเป็น
ท่านไปแจกขนม มันมีติดรถท่านขนมมันนั่นซื้อไปแจกละออนแล้วอะ เออมันหมดแล้วก็คือสังฆทานเลยหันอันเขาก็เลยเอายืนหึงละออนเนี่ยเขาก็แบบมีอย่างพ่อป้ามันก็อยู่หันเขาก็ยืนต่อหน้าป้าเหมือนหันนี่แน่ เออเขาก็คิดว่ามีอะไรอย่างก็ขี่รถออกมาเขาก็ปีนบ้านเขาเนี่ย อ่า อืม
เฉพาะส่วนตัวผมผมเป็นพี่สิริขวัญเขาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสคนใจดีอยู่นะ

หลังจากอธิบายความจริงกับผู้ปกครองของเด็กแล้วนะครับ
นางสาวสิริขวัญกับสามีก็ยกมือไหว้ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่าเธอเองก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตแบบนี้
ถ้ามีใครเข้าใจผิดว่าเธอกับสามีเป็นแก๊งรักเด็กจริง
ก็แหม่มันจะส่งผลกระทบหลายอย่างนะ
แล้วก็ตอนนี้ก็หวังแต่ว่ามาแสดงความบริสุทธิ์แล้ว
เรื่องราวที่แชร์กันในโลกออนไลน์ก็หยุดสักทีนะ

อ้าวด้านนางโสระยาว่ายังไงบอกว่าตอนแรกแปลกใจ
เพราะไม่เคยเห็นใครเอาชุดสังกฐานมาแจกเด็ก

แต่หลังจากได้พูดคุยกับทราบเหตุผล
จากทั้งคู่แล้วก็เบาใจก็ไม่ติดใจอะไรแล้วล่ะ
เพียงแต่อยากฝากเตือนคนอื่นนะ
บอกว่าจะเอาขนมเอาสิ่งของอะไรไปแจกเด็ก
ก็ประสานครูหน่อย
ถ้าไปแถวโรงเรียนก็ประสานครูเขาหน่อย
หรือประสานผู้ใหญ่บ้านอะไรแบบนี้หน่อยนะครับ
เขาจะได้เข้าใจกันว่าเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์ครับ
มาบอกทางชุมชนหน่อยก็ดีนะคะ อืม